ท่านผู้ชมครับเราไปเห็นคลิปคลิปหนึ่ง
โพสต์อยู่ในโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่พอสมควร
มีชายหนุ่มคนหนึ่งเข้าไปในวัดมหาบุตรนะฮะ

เราก็ได้ยินชื่อของย่านาคนะครับ
มีสารที่ผู้คนเคารพนับถือนะครับไปกราบไหว้บูชา
เขาไปถึงเขาไปปักทูบกลับหัว
แล้วไปชูนิ้วกลางต่อหน้าศาลแม่นาคนะฮะ

คำถามคือทำทำไมไปท้าทายแบบนี้ทำไม
เขาอัดคลิปแล้วเขาก็ไปลงยูทูป
คือเราตรวจสอบไปเนี่ยเขามีช่องยูทูปของเขาเองนะ

แล้วคอนเทนต์ของของชายคนนี้แบบโอ้โห

แนวแบบลบหลู่แปลกประหลาดเยอะแยะไปหมด
อย่างคลิปนี้ที่คนวิภาควิจารณ์เนี่ยเขาไปวัดมหาบุตร

แล้วก็ทำอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับ
คลิปนี้ตั้งชื่อนะเขาบอกปักทูบกลับหัวชูนิ้วกลางใส่ย่านาคพระขนง
หลายคนแบบโอ้โหบางคนบอกรับไม่ได้เลยอะ
ใช่ค่ะยิ่งข้อความภาษาอังกฤษอะเป็นเหมือนแบบคาราโอเกะขอไม่อ่านก็แล้วกันแต่มันแย่มากเลย ใช่
คือคุณจะเชื่อไม่เชื่อศรัทธาไม่ศรัทธาแต่คุณลบหลู่กันขนาดนี้
ท่านผู้ชมครับคุณเนเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราไปที่วัดมหาบุตรนะฮะ
ได้คุยกับลูกศิษย์วัดด้วยนะครับ
พี่ตายนะฮะคือพี่ตายบอกโอ้ยที่วัดนี่เห็นกันหมดแล้วคลิปนี้เนี่ยทุกคนแบบโมโหมาก อยากให้คนในคลิปมาขอขมาย่านาคด้วย
พี่มองว่าต้องมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นกับตัวเขาทำให้เขาแบบร้อนรุ่มบ้างหรือการงานหน้าที่การงานการเงินครอบครัวเขาต้องต้องมีอะต้องมีสักอย่าง
ต้องเกิดอะหรือต้องจะเกิดอะไรย่าคงไม่ได้แช่งเขาหรอกมั้งในความคิดพี่ท่านท่านน่าจะเป็นเทพแล้วอะท่านมาไม่คงไม่ทำร้ายใครอะแต่เนื่องด้วยคำพูดเขาสัจจะการกระทำเขาพี่ว่าเจอเจอดีแน่ๆ
ก็ไม่ควรทำสิ่งนี้ค่ะเพราะว่าเป็นคนไทยนับถือย่ามาตั้งแต่โบราณ
มันก็ไม่สมควรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าคนได้เคารพกับ กันส่วนมากอะ ก็ไม่ควรสมควรเลยไม่สมควรมาก
ทางวัดเนี่ย ก็คิดว่าเขาคงขาดสติหรืออาจจะด้วยเหตุผลส่วนตัวของเขานะแต่ก็ขอบอกว่าสิ่งที่เขาทำน่ะมันมันมันไม่ดีไม่งาม
เขาบอกว่าถ้าลองเขาทำกับผู้เป็นบิดามันดาหรือพ่อแม่หรือคนที่เขารักเนี่ยเขาก็คงจะมีความเจ็บช้ำน้ำใจ
ไม่เท่ากับเหมือนกับคนที่วัดมหาบุตรเนี่ยที่เขามีความเคารพสัทธา
คือชายหนุ่มวัยรุ่นคนนี้เนี่ยผมก็เห็นคลิปเขานะที่น้องเนเนติชาวเข้าไปตรวจสอบมาเนี่ย
แต่ละคลิปเขาก็แบบแปลกทั้งนั้นเนี่ยเขาก็ตระเวนไปทั่วเนี่ยคอนเทนต์ลงยูทูป
คุณเขียนมาสอนท้าทายไปทั่วอย่างเงี้ใช่ คือบางทีไปชูนิ้วกลางที่ศาลอันนี้ศาลนางตะเคียนเนี่ย
ไปเอาน้ำแดงที่คนเอามาถวายเนี่ยนี่เทใส่สารใช่ไหม ไปชิมก็มีนะ ไปหยิบมากินก็มี
ตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ นี่เห็นไหม คือ ไม่รู้ว่าผู้ปกครองเขาเนี่ยได้เห็นหรือเปล่าว่าลูกหลานเขา
หรือว่าญาติเขาเนี่ย ผมว่าต้องพาไปหาคุณหมอ ค่ะเขาทำไปเพื่ออะไรต้องการอะไร
นี่แหมอันนี้เนี่ย เขาทดลองเขาบอกเขาทดลอง เอาอสุจิมาทอด แล้วลองชิม

เขาปกติดีใช่ไหมคะไม่ได้ป่วยอะไรใช่ไหมคะ
คือเท่าที่ผมดูดูจากคลิปเขานะซึ่งคลิปเขาจะไม่ได้เบลอหน้า
ผมคิดว่าน้องเขาต้องไปหาหมอ ผมคิดว่า คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองต้องพาน้องเขาไปหาหมอ เหมือน
คือปล่อยไม่ได้หรอกแบบ พฤติกรรมแบบเนี้ย ไม่ได้ไม่ได้
แล้วไปเลียคือเลียซ่วมเลียที่เขาเหยียบ เท้าอะ ใช่

หรือถ้าไม่มีผู้ปกครองที่จะพาน้องเข้าไปหาหมอเนี่ย
ยังไงลองตามหาน้องเขาหน่อยแล้วพาไปหาหมอหน่อยก็ดีนะ